ใครที่ติดตามโลกโซเชียลกันอยู่ช่วงนี้

และแน่นอนว่าอีกหนึ่งสาวที่ถูกพูดถึง
ก็คือคุณอ้ำพัชราภาคือหลายคนเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้
ก็เลยถูกพาดพิงว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นดาราดังคนนี้ออกมา
พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการเมืองบ้างเลยค่ะ
ซึ่งนี่แหละค่ะก็เลยเกิดมีการแชร์ข่าวนี้ออกมานะ
บอกว่าในฐานะที่คุณอ้ำเนี่ยโอ้โหดังระดับประเทศขนาดนี้

ก็เลยทำให้หลายคนพุ่งเป้าว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่อ้ำเนี่ย
แล้วก็โยงไปถึงเรื่องการเมืองหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดค่ะทางเพจของพี่อ้ำพัชราภานะคะ
ถกเถียงกันอยู่ด้วยข้อความนี้ค่อนข้างยาวนะคุณผู้ชม
จริงเราเคารพทุกความคิดเห็นของทุกฝ่ายนะคะ
แต่ว่าหลายคนค่ะในบางกลุ่มกลับไม่ได้เรียกร้อง
ในสิ่งนั้นให้ตรงประเด็นกลับมาต่อว่าเขาด้วยข้อความที่
ข้อความที่รุนแรงแล้วก็หยาบคายโยงไปถึงเรื่องอื่น
ที่มันไม่เป็นความจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่
การงานเรื่องผลงานเรื่องตัวตนของพี่อ้ำหรือแม้กระทั่ง
มีการแซะนะคะบอกว่าแหมกับหมาช่วยได้ตอนนี้ประเทศเดือดร้อน
ทำไมไม่ออกมาพูดนะฮะในส่วนตรงนี้ขอยืนยันเลยว่า
พี่อ้ำเนี่ยพยายามช่วยเหลือทั้งคนและช่วยเหลือสัตว์นะฮะ
เท่าที่ตัวเองเนี่ยจะช่วยได้มาตลอดเพียงแต่ว่าคุณอ้ำ
อย่างที่เรารู้กันเวลาเขาทำบุญหรือทำอะไรเขาไม่เคย
ออกสื่อทำแบบอยู่เงียบเบื้องหลังนะคะ
ใช่ค่ะหลายคนก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราแสดงความคิดเห็น
อย่างที่บอกไปว่าแสดงความคิดเห็นกันได้แต่ก็ขอให้อยู่ใน
ขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่าจะมาด่าว่าด่าทอกันนะครับ
เพื่อความสะใจของตัวเองกันดีกว่าไหมนะคะตามภาพนี้
ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนนะคุณผู้ชมจริงเนี่ยมันมี
มากกว่านี้แล้วก็ถ้อยคำที่หยาบคายเนี่ยรุนแรงค่อนข้าง
เยอะเลยทีเดียวไม่สามารถอ่านออกอากาศได้จริงค่ะคุณ
กำลังใจให้กับพี่อ้ำผ่านคอมเมนต์มากเลยนะซึ่งเสียงส่วน
ใหญ่เนี่ยก็มีการสนับสนุนบอกว่าให้คุณอ้ำหรือว่า
มินเนี่ยช่วยจัดการการฟ้องคนที่มาหมิน
ประมาทคุณอ้ำหน่อยเพราะว่าด่ายาบคายเหลือเกินนะฮะ
บางเพจก็มีการเขียนข่าวที่ไม่เป็นจริง

ที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายโพสต์ด่าคุณอ้ำผ่านโลกออนไลน์ค่ะ
ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นด้วย

แต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนั่นเองนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เสิร์ชดูในอินสตราแกรมของพี่อ้ำตอนนี้
ยอดฟอลโลเนี่ยพูดตรงว่าลดฮวบเหมือนกัน
ลดเป็นหลักแสนเลยนะคะในวันเดียว

อันนี้เป็นผลล่าสุดนะคุณผู้ชมมันก็ลดลงนะคะ
อันนี้ก็เป็นผลกระทบมาแล้วนะคะ

แต่ว่าเธอเป็นแนวปิดทองหลังพระ
ประชาธิปไตยอย่าไปบังคับใครให้เขาพูดแล้วกันแบบนี้ อืมอะ